นักเล่าที่จะมาพูดคุยกับเราในค่ำคืนวันนี้เป็นหนึ่งในนักเล่ารุ่นใหญ่ครับ
ซึ่งเขาเคยสร้างชื่อในโลกโซเชียลตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ทางรายการต้อนรับพี่หนึ่งครับสวัสดีครับพี่หนึ่งครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราได้มีโอกาสเจอกันเป็นครั้งแรกจริงก่อนหน้านี้เคยคุยกันได้ยินแต่เสียง
วันนี้อยากจะบอกว่าดูดีหล่อเท่มากพี่

และวันนี้เรื่องพี่ที่พี่หนึ่งจะมาเล่าให้พวกเราฟังชื่อเรื่องว่าหลวงพี่อุ้ม
ครับผมเกิดขึ้นสมัยบวชครับสมัยที่ผมบวชตอนนั้นเรียนจบปริญญาตรีใหม่
กี่ปีแล้วพี่ ยี่สิบกว่าปีนะก็ยี่สิบขึ้นนะครับ
ตอนเราเรียนจบอะนะก็บวชทดแทนพระคุณพ่อแม่ ด้วยที่เราเป็นเป็นพระบวชใหม่นะครับ
ก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดมากแล้วการบวชของเราเป็นบวชที่สั้น
ในในขณะที่บวชเนี่ย ตอนเย็นเราก็ไม่มีอะไรทำนะฮะเราก็ไม่มีอะไรทำ
ก็มานั่งล้อมวงคุยกันเราเนี่ยจะอยู่กุฏิหน้านะครับ
วัดนี้เป็นวัดหลวงนะครับเป็นวัดที่มีการเรียนหนังสือด้วย
แล้วก็จะมีพระเขาเรียกว่าพระที่เวียนมานะครับพระอคันตุกะ
ก็จะอยู่ตึกท้ายสุด วัดจะมีหอฉันนะครับที่เป็นหอระฆังด้วย
แล้วก็จะมีที่พักแล้วก็ที่พักเป็นสามช่อง
ในขณะที่เรานั่งคุยกันเนี่ย เราก็เห็นพระรูปหนึ่ง ครับ
ท่านหล่อมากท่านเหมือนลูกครึ่งมากเลยประมาณสักสองทุ่มเลยจะเจอท่าน
ก็เดินผ่านเดินผ่านเราก็ไม่ได้สนใจกันนะฮะ
และประมาณวันที่สามที่เราเจอท่านเนี่ย ท่านก็ทักเรา
หลวงพี่ยังไม่นอนเหรอคือเขาเรียกเราว่าหลวงพี่นะครับ
เราก็ลุกขึ้นดูว่าเออ ท่านเป็นใคร เราก็บอกว่าเออยังไม่นอนครับ
หลวงพี่ยังไม่นอนเหรอ ผมเพิ่งเคยเห็นหลวงพี่ครั้งแรกเนี่ย
ได้คุยกันครั้งแรกแต่ในใจผมเนี่ยก็คือเห็นท่านมาหลายวันแล้ว
เพิ่งได้มีโอกาสคุยกัน เพิ่งมีโอกาสได้คุยกัน
ส่วนพระที่นั่งคุยด้วยกันมีสองรูปผมไม่ไม่ขอเอ่ยชื่อท่านแล้วกันนะฮะ
ในขณะที่ตะโกนคุยกันเนี่ยก็ได้ถามว่าท่านมาจากไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ท่านก็บอกว่าท่านมาเยี่ยมญาติแล้วก็มาขอพักที่นี่แล้วท่านก็ไป
และอีกสองวันก่อนที่เราจะศึกเราก็เจอท่านอีกท่านก็ตะโกนมาถามว่า
หลวงพี่ยังไม่นอนเหรอ เราก็บอกว่าเออหลวงพี่ครับ อืม
อีกสองวันผมจะศึกแล้วนะ ท่านก็เลยบอกว่างั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาคุยด้วย
ท่านก็เดินผ่านไป ในวันสุดท้ายที่ก่อนจะสึก
ท่านก็เลยเดินขึ้นมาหาเรา บนหอฉันกุฏิที่เราอยู่เนี่ย บนกุฏิ
แล้วก็พูดคุยท่านว่าเออท่านท่านบวชนานแค่ไหนแล้วท่านมาจากไหน
ท่านบอกว่าท่านบวชมานานมาก นานจนจนจำไม่ได้แล้ว
แสดงว่าหลายพรรษา อื หลายพรรษา
ด้วยเราก็แปลกใจว่าท่านเป็นไปได้เหรอที่ท่านบวชแล้วท่านจำไม่ได้

เป็นพระหนุ่มดูดีมาก
ทีนี้มันก็มีพระอีกรูปหนึ่งนะฮะอีกรูปหนึ่งก็ถามว่า
เออหลวงพี่หน้าตาดีๆอะ ไม่คิดจะมีเมียเขาบ้างเหรอ
ท่านก็เลยบอกว่าท่านมีเมียไม่ได้หรอก
ทีนี้ผมก็เลยสงสัยว่าทำไมอะด้วยเราเป็นวัยรุ่นด้วยนะ
เราก็เลยถามประเภทนี้ทำไมถึงถึงมีเมียไม่ได้
เพียงแค่หลวงพี่ศึกไปก็ไปหาได้แล้ว
จากนั้นท่านเริ่มเล่า ท่านบอกสมัยที่ท่านเป็นวัยรุ่น
ท่านเล่นดนตรีแล้วท่านก็เรียนไปด้วย
การเดินทางเล่นดนตรีนะท่านต้องต้องต้องเดินทางกลางคืน
ท่านก็เลยมาเช่าหออยู่ที่ที่หนึ่ง
เพื่อที่จะใกล้ที่ที่ทำงาน
ในขณะที่ท่านมาอยู่ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
ท่านได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดีมาก
แต่ท่านก็ลองสังเกตว่าเออผู้หญิงคนนี้ จะมาตอนประมาณห้าทุ่มครึ่งประจำ
จะเดินสวนกับท่านบริเวณชั้นชั้นสี่ท่านอยู่ชั้นห้านะฮะ
ด้วยความที่ท่านเนี่ยเป็นคนหน้าตาดี ก็จะยิ้มให้ผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนนี้ก็จะยิ้มแล้วหลบหน้าก็เดินขึ้นไป
แต่ด้วยความหน้าตาดีของท่านเนี่ยท่านก็มีข้อเสียที่ว่า
ท่านเป็นคนที่ไม่กล้าพูด เป็นคนขี้อายในเรื่องของผู้หญิง
จากนั้นท่านก็ไปปรึกษาเพื่อนว่าเออเนี่ยเจอผู้หญิงคนนี้ น่าจะดีด้วย
แล้วลักษณะท่าทางจะทำงานกึ่งกลางคืนเหมือนกัน
คือผู้หญิงอาจจะเป็นเด็กเสิร์ฟหรืออะไรเราก็ไม่ทราบ
เพราะว่าเจอกันในเวลากลางคืนทุกวัน ใช่ฮะ
ในขณะที่ท่านไปทำงานเขากลับมาไปปรึกษาเพื่อน
เพื่อนท่านก็เลยแนะนำนะว่า ขอ เบอร์เพจเลย
สมัยนั้นมันมีเพจมีเพจเจอร์
ก็คือแนะนำให้กล้าคุยไปเลย กล้าคุยไปเลยใช่ครับ
จากนั้นน่ะ ท่านก็เจออีก ท่านขอเลย
ขอเบอร์เพจแล้วถามชื่อเลยว่าชื่ออะไร
น้องอยู่ตรงไหนห้องไหนผู้หญิงคนนั้นก็หันมายิ้ม
พี่พี่ชอบหนูจริงเหรอ

เดี๋ยวนะจากคนที่ไม่เคยคุยกันเลยแล้วทักกันแค่ประโยคเดียว
ปรากฏว่าฝ่ายหญิงตอบมาว่าพี่ชอบหนูจริงเหรอ
ใช่ครับ ทางหลวงพี่เนี่ยอึ้ง

สันทัศน์เรื่องของการจีบผู้หญิง
เขาก็คิดไปพักนึงแล้วผู้หญิงก็เดินเดินขึ้นไป

กึ่งวิ่งนะครับเดินกึ่งวิ่งเนี่ยตาม

หลวงพี่อุ้มก็เลยถามว่าเออแล้วน้องชื่ออะไรครับ อืม

ด้วยความที่ตัวเองเนี่ย
ก็อยากรู้จักนะฮะอยากรู้จักมากขึ้น
ก็เลยไปเดินตามไปที่ห้อง
อพาร์ตเมนต์นะฮะห้องประตูก็หันหน้าเข้าหากัน
แล้วก็มีไฟระหว่างทางนะฮะ
ก็เดินไปเดินไปสักพักผู้หญิงวิ่ง

แล้วสุดทางเนี่ยมันจะเป็นช่องทิ้งขยะ
ผู้หญิงพุ่งตัวไปในช่องทิ้งขยะ
เดินมาด้วยกันแล้วผู้หญิงวิ่งหนี
คือพี่อุ้มเดินตามนะ ผู้หญิงวิ่งเออเออ
วิ่งแล้วก็ไปทิ้งตัวลงในช่องทิ้ง ขยะ ช่องทิ้งขยะ
พี่อุ้มก็เห็นอย่างนั้นก็เลยตกใจ
ตกใจก็เคาะตามห้องอะปึ้งปึ้งปึ้งเคาะว่ามันมีการฆ่าตัวตาย
เคาะตามห้องทุกห้องไม่มีเปิดเลย
แล้วพี่อุ้มก็วิ่งลงมาข้างล่างลงมาหาเพื่อน
แล้วก็พาเพื่อนเนี่ย วิ่งไปดูตรงที่

จะมีถังขยะเขาเรียกว่าถังมังสาบที่รวมขยะ
ก็ไปลื้อกันไปลื้อแล้วก็เสียงมันก็โวยวายนะ
จนข้างล่างเนี่ยห้องชั้นสองชั้นหนึ่งเนี่ย
เปิดไฟมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาก็เลยตะโกนขึ้นไปว่ามันมีผู้หญิงโดดลงมาฆ่าตัวตาย
มีห้องหนึ่งถามมาว่าไอ้หนุ่มชั้นไหนวะ
เขาโดดจากชั้นสี่พี่ เขาเลยตะโกนไปว่า เออ
ชั้นสี่ไม่มีใครอยู่สักห้องเลยแล้วปิดห้องไปเลย
จากนั้นหลวงพี่อุ้มก็เลยแบบขวัญเสียนะ
เลยออกจากอพาร์ทเมนต์นั้นเลย
โดนตรงดนตรีเลิกเล่นไปตั้งใจเรียนเลย
คือหมายถึงว่าพอรู้ข้อมูลว่าชั้นสี่ไม่มีคนอยู่สักห้องนึง
แล้วตัวเองเห็นแบบนั้นออกจากอพาร์ทเมนต์เลย
ออกเลยออกตรงนั้นโดยไม่เก็บของด้วย

แล้วตัวเองก็ไปเรียนหนังสือโดยที่ไม่ทำงานกลางคืนแล้ว

จากนั้นก็พี่อุ้มก็เล่าต่อไปว่า
เหตุการณ์ต่อมาที่เขารู้สึกว่าเขามั่นใจแล้วว่าเขาเขาคงมีแฟนไม่ได้
คือเขาเรียนจบเนี่ยเขาจบวิศวะไฟฟ้า
เขาก็ได้งานแถวรังสิตนวนคร
ในเวลานั้นเองเนี่ยพี่อุ้มก็ไปพักหอใกล้กับที่ทำงาน
ก็ทำงานนะครับก็คือแปดโมงเลิกห้าโมงแปดโมงเลิกห้าโมง
แต่วันที่พี่อุ้มเนี่ยเข้าหอนั้นครั้งแรก
หอนี้ก็คือยังมีตัวตนอยู่นะฮะ ยังไม่ ล้างไปไหนนะยังมีตัว ตนอยู่อืมอืม อืมอืม
ในขณะที่รถเนี่ยก็มาจอดเตรียมขนของขึ้นเนี่ยก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมากับแฟน
ผู้หญิงคนนี้หน้าตาดีมาก สวยมากตัวเล็กน่ารักเลย
พี่อุ้มก็เห็นแต่ก็แบบชอบอะนะแต่ก็ทำใจว่าเออมันมันเป็นไปไม่ได้
เขาเดินมากับแฟน มีแฟน เขามีแฟนแล้ว
ทีนี้ก็ชวนเพื่อนทั้งหมดที่มาด้วยกันกินข้าวเสร็จก็ขนของขึ้นตึก
อยู่ชั้นห้าแล้วจากนั้นพอขึ้นไปชั้นห้าเนี่ยบังเอิญว่าไปเปิดห้อง
ห้องเนี่ยไม่ได้ความสะอาดเลยแล้วก็บนผนังเนี่ยน้ำมันรั่วอีก
ห้องที่เขาจะเขาจะไปเช่าอยู่ เออ ใช่ ไปมาชีวิตตัวเองเนี่ยก็ลงมาอยู่ชั้นสี่
ตอนแรกคือจองไว้ชั้นห้าแต่ปรากฏว่าห้องชั้นห้าพอไปดูเขาจริงมันอยู่ไม่ได้

เขาบอกแล้วเขาเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรชั้นสี่เลยแต่ต้องอยู่ชั้นสี่
ขณะที่ขนของเข้าห้องเนี่ย ก็เจอผู้หญิงคนนี้
คนที่เห็นมากับแฟนอะ อ่ามากับแฟนเนี่ยเดินสวนใส่ชุดทำงานเดินสวนลงไป
แล้วแกก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้องก็อยู่ชั้นเดียวกับเราเว้ยชั้นสี่
ก็ขายย้ายของเสร็จอะไรเสร็จอีกวันหนึ่งเนี่ยประมาณสักกลับจากทำงานประมาณสักสองทุ่ม
แกก็ได้ยินเสียงเนี่ยคนทะเลาะแบบตบตีเลยนะขึ้นกูขึ้นมึงเลยเหมือนทะเลาะกันหนักมาก
แกก็เลยเปิดประตูว่าห้องไหนมันทะเลาะกัน
เสียงเนี่ยมาจากห้องน้องเขา ในขณะที่เปิดประตูเนี่ย มันก็มีห้องถัดไปของแกเนี่ยเปิดประตูมาเหมือนกัน
ได้คุยกับพี่เขาว่าเออพี่เขาทะเลาะกันประจำเหรอ
พี่ข้างห้องก็บอกว่าเอ้ยไอ้น้องประจำสงสารผู้หญิงมันผู้หญิงหน้าตาดีด้วย
ทำไมถึงต้องไปยุ่งไอ้คนนี้ด้วยแล้วคนนี้รู้สึกว่า จะติดยาด้วย
หลังจากนั้นด้วยด้วยความที่ได้ยินเสียงทะเลาะประจำ
พี่อุ้มรู้สึกว่าสงสารน้องเขา ก็เลยโทรไปหาน้องเขา
นึกออกไหมฮะโทรหาก็ได้โทรไปหาน้องเขา
น้องเขาก็เลยบอกว่าพี่อย่ายุ่งกับหนูเลยแฟนหนูขี้หึง
แล้วชีวิตหนูมันไม่ได้มีค่าสำหรับใครหรอก
พี่อุ้มก็เลยบอกว่าเออมันไม่จริงหรอกเขาก็เลยคุยกัน
แรกก็คุยไปน้องเขาจะคุยไม่นาน
หลังนี่เริ่มที่จะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี
ในเวลาที่ที่พี่อุ้มรู้ว่าน้องไม่ได้เข้ากะนะครับ
ก็โทรคุยกันเป็นประจำในเวลาที่อยู่ห้องตรงกัน
แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองรู้สึกว่าสงสารน้องเขาเพราะ
เพราะแฟนมันมาทีไรเนี่ยก็ทะเลาะกันทุกครั้ง
เหมือนแบบมาเอาตังค์มาขอตังค์มาทำร้ายร่างกายไม่ได้ก็ก็มีปัญหากัน
และมีครั้งหนึ่งที่พี่อุ้มเห็นแล้วตัดสินใจว่าไม่ได้แล้ว
ครั้งนี้ต้องต้องช่วยน้องเขาเพราะว่าครั้งนี้ที่ทะเลาะกัน
น้องได้ยินเสียงแบบคนทรมานมากเลยโดนตีอย่างทรมานมาก
พอผู้ชายคนนี้ออกจากห้องไป เขาก็เลยโทรไปถามว่า
น้องหนีไปกับพี่เถอะ ชวนหนีเลย อืมอืมชวนหนีเลย
ขณะที่โทรไปเนี่ยไม่รับโทรเข้าไปสามสี่เที่ยวก็ไม่รับ
เขาก็เลยเดินไปที่หน้าห้องแล้วก็ไปแนบหูฟัง
แต่ก็ได้ยินเสียงแอร์เนี่ยมันดังมากที่เท้าที่ร่องร่องใต้ ใต้ประตูเนี่ย ใต้ประตู
ก็มีแอร์มาตลอดเขาก็คิดว่าเออน้องเขาคงจะไม่อยากคุย
คงอายนะก็เลยว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยโทร
อีกวันก็โทรหาก็ไม่รับ วันที่สามก็โทรหาก็ไม่รับ
หลวงพี่อุ้มเนี่ยเขียนจดหมายแล้วก็บอกความในใจว่า
เราหนีไปด้วยกันหรอกพี่ดูแลน้องได้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมแอร์เนี่ยไม่ไม่ปิดเลยอะแล้วมันเย็นมาก

คนมันเจ็บตัวนะก็อยากจะเก็บตัว

เขาบอกเฮ้ยไม่ได้แล้วน้องมันเงียบไปนาน

แล้วจะถามว่าเป็นยังไง
แต่เวลานั้นเป็นเวลาประมาณสักสองทุ่มครึ่ง
ที่พี่อุ้มแกกลับมาจากที่ทำงาน

เสียงโทรศัพท์โทรศัพท์ในตึกเนี่ย

ก็เป็นน้องนี่แหละน้องเขาชื่อมัด

พี่เป็นห่วงน้องมากเลยนะ

เราหนีไปด้วยกันดีกว่าไหมน้องก็เลยปฏิเสธว่าหนูยังไม่พร้อมที่
ไป ยังทำใจไม่ได้แล้วก็ยังยังรู้สึกว่า สภาพร่างกายหนูยังไม่พร้อม ทีนี้พี่อุ้มก็เลยบอกว่าน้องพี่ขอเข้าไปในห้อง
ได้ไหม น้องก็เลยว่ามันไม่เหมาะพี่เดี๋ยวถ้าหนูพร้อม เออ
เดี๋ยวหนูออกมาหาพี่เอง

ทั้งที่ห้องไม่ไกลพี่อุ้มดีใจมากเปิดประตู

เสียงโทรศัพท์ดังอีก ดังอีกรอบนึง อืม อืม

พอหันมาอีกทีอะคือประตูเปิดไว้แล้วแง้มเล็กเนี่ย

แป๊บเดียวน้องมาอยู่หน้าห้อง อยู่หน้าห้องแล้ว

คือเรียกว่าด้วยความรักบังตาเขาว่างั้น

ชีวิตนี้ก็โอเคไม่เป็นไรหรอก

แต่มันไวมาก จากนั้นก็นั่งคุยในห้อง

พี่อุ้มก็เลยบอกว่า พี่มีมาม่า

ขณะที่กำลังต้มมาม่าเนี่ยด้วย

มันไม่หิวอะก็นั่งคุยกันนู่นนั่นนี่
แล้วก็พอคุยไปคุยมาเนี่ย
มันก็มีอะไรกัน อืม

แล้วตื่นมาประมาณสักเก้าโมงเช้าเนี่ย

มันก็มีเสียงรถแอมบูแลนซ์

แกก็รู้สึกว่าชั้นสี่แกเนี่ย

มันก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยมูลนิธิเนี่ย
กับเจ้าที่พวกกู้ภัย

คือมากั้นมากั้นประตู

ขอโทษครับขอโทษครับขอให้เจ้าที่ทำงานก่อน

พี่พี่ห้องแฟนผมห้องแฟนผม
เขาดันดันพี่เดี๋ยวก่อนครับพี่ขอเจ้าที่ทำงานก่อน เจ้าที่เขาทำงานไวมากเลยนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บประมาณสักไม่ถึง
สิบนาทีเขาว่างั้นนะคือแกก็ใจไม่ดีนะ แกก็ดันไปอีกครั้งหนึ่งแกเห็นว่าเจ้าที่เนี่ยอุ้ม ศพ น้องเขาออกมา

ปิกนิก ถุงที่เขาใส่

แล้วในถุงนั้นมันก็มีคราบ

เราเป็นน้องแต่เขาจำชุดที่ใส่ได้

กัน แต่โดยประมาณว่าศพเนี้ย ครับ

แล้วก็ได้จับผู้ต้องหาได้

ค้ายาแล้วก็ถูกตำรวจจับ

ว่ามีน้องเขาเนี่ยมา

ด้วยความที่เราก็คุยหลวงพี่อุ้มอยู่พักนึง

แล้วมันหนักแล้วเพราะเช้ามาเนี่ยเราต้องไปศึก

ทางพระเพื่อนผมก็เลยบอก
เออนะชุดจีวอนพี่อุ้มเนี่ยดูเก่า
ไม่ไม่สดใสก็เลยก็เลยบอก
พี่อุ้มพี่อุ้มจะจะคิดอะไรมากไหม
ถ้าพรุ่งนี้ผมศึกแล้วเนี่ย

พี่บอกว่าได้สิได้เลย

เพราะว่าผมจะไปหาป้าผม
ทุกวันไปดูแลแกแก่แล้ว
ก็เลยถามว่าเอาบ้านแล้วบ้านพี่อุ้มอยู่ไหน
บอกบ้านพี่อุ้มอยู่หลังวัดประมาณสักสองร้อยเมตร

ที่มีต้นมะยมใช่ไหมอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราก็บินทบาทผ่านประจำ

วันที่เราศึก เราก็ไปหาหลวงพี่อุ้มเลย
เพื่อที่จะเอาสบงจีวรไปถวายท่าน

เราก็ไปไปเรียกหน้าบ้าน

แล้วเราก็เห็นหลวงพี่อุ้ม

หลวงพี่อุ้มเนี่ยผมเอาจีวอนมานะ

เขามาถามว่าอ้าวไอ้ทิศเรียกอะไรทิศนะ
มาหาใครอะอ๋อผมมาหาหลวงพี่อุ้ม

แล้วก็ไม่ใช่พวกเธอคนเดียวหรอกที่ที่เจอ

ก็มาลักษณะเดียวกันเอาจีวอนมาถวาย

ตอนนั้น เอ่อเท่าที่ถามป้าเนี่ย

คือในในเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ย

ถ้าไล่นับเวลาดูดี
ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์นี้ที่แกเหมือนจะ
เสียเรียกว่าแฟนคนนี้

คือมารู้อีกทีว่า
แฟนคนนี้เสียชีวิตไปแล้ว

ที่นั่งต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินด้วยกัน

แล้วก็ถล่ำลึกไปมากกว่านั้นเนี่ย

ทุกวันแน่ใจว่าเป็นคนคนเดียวกัน วันใช่

ก็จะเห็นรูปท่านนะ

ท่านเสียตอนที่ท่านบวช อ๋อคือมาบวชแล้วแล้วก็เหมือนทำใจไม่ได้ ใช่ครับ
ใช่แล้วก็ผูกคอตายใต้ต้นมะยมหน้าบ้านใช่มีหน้าล่ะท่านถึงมาใน
รูปแบบของวิญญาณที่ห่มผ้าเหลืองมาด้วยแต่ผ้าเหลืองอาจจะดูเก่าเก่า
หน่อยก็คงอย่างจะเป็นอย่างที่ป้าท่านบอกว่ากลุ่มของ พี่หนึ่งอะ
คงไม่ใช่กลุ่มแรกที่ฟังเรื่องของท่านน่าจะมีกลุ่มอื่นที่ฟัง
แล้วเกิดสงสารเกิดศรัทธาอะไรก็แล้วแต่ก็จะเอาจีวอนไปมอบให้
ต้องอยู่ต่ออยู่วัดต่อสามวันนะ อืมอยู่ไหมฮะ พี่แจ๊คอยู่ไหมล่ะ
ไม่อยู่ครับเหมือนกันอยู่โดยไม่มีพระเหลืองเนี่ยผมว่าจะหนักกว่าเดิม

แต่ถ้าเกิดว่าเราศึกแล้วแล้วเราไม่มีพระเหลืองแล้วเกิดอยู่ต่ออีกสามวันในรูปแบบของคารวาส
แล้วเห็นหลวงพี่เดินผ่านจะทำใจยังไง
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่คุณผู้ชมด้วยนะว่าถ้าเป็นคุณผู้ชมจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อ

ผมก็ไม่อยู่ครับผมเออนะครับ
แล้วที่สำคัญต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าเรื่องที่พี่หนึ่งเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องของหลวงพี่อุ้มท่านนี้เนี่ย
พี่หนึ่งบอกว่าเคยเล่าแล้วครับแต่

อย่างเท่าที่บริษัทเก่านะฮะก็ไฟดับทั้งฟลอร์เลย

พอไฟดับนี่คือผีขึ้นหัวเลยวิ่งหมดเลย

และที่สำคัญระหว่างที่เรากำลังนั่งคุยกันอยู่ตรงนี้
ปรากฏว่าระหว่างที่พี่หนึ่งกำลังเล่าถึงช็อตช็อตแรกนะครับ
ที่ผู้หญิงคนนั้นพูดว่าพี่ชอบหนูจริงเหรอ?
ไฟหลอดนี้ มันไหม้จนมันมันมันดับอะ
พี่พี่ชอบหนูจริงเหรอ

อันนี้ไม่ทราบนะอยู่ที่ดุลยพินิษฐ์แล้ว
เหมือนกับเขาไม่อยากให้เอาเรื่องนี้มาเล่าป่ะ
ถ้าผมเจอหลวงพี่อุ้มจะบอกให้มาหาพี่แจ๊ค

บอกให้ท่านไปสู่ในพบภูมิที่ดีดีกว่า
คุณผู้ชมครับฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้ว
คุณผู้ชมก็ต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ

แต่ที่สำคัญคืออยากให้ทุกท่านฟังในทิศทางของความบันเทิงฮะ
ฟังเอาสนุกฟังเอามันฟังเอาเพื่อความตื่นเต้น
เหมือนกับดูหนังผีเรื่องหนึ่งจบแล้วก็จบไป จบไป

แต่ระหว่างที่เราฟังเรื่องเราได้อะไรจากเรื่องนั้น
ก็ลองใช้วิจารณญาณในการตัดสินของแต่ละคนก็แล้วกัน
และแขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
ตอนนี้นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
ก่อนหน้านี้เราเจอเขาไปแล้ว
ครั้งนี้เขากลับมาอีกแล้วฮะเป็นใครไปไม่ได้ครับ
ยินดีต้อนรับหนุ่มน้อยจากจังหวัดเจียงใหม่และอ่อนเค

เหมือนเราเพิ่งเจอกันไปมาเมื่อไม่นานมานี้
วันนี้เคก็ยังอยู่กับสถานีผีดุของเรา

น้องเคเนี่ยก็จะมีเรื่องราวประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญมาฝากพวกเรา

เรื่องนี้มาพร้อมกับชื่อเรื่องแปลกมาก

เกริ่นก่อนนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยผมอยากจะให้ผู้ฟังเนี่ย
อ่าบอกว่าฟังเป็นให้ผมสนุกไปเลยก็แล้วกัน
อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงก็แล้วกัน
คิดว่าเราฟังเอาเอามันเอาบันเทิงไป

เพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมได้รับได้ฟังมาจากเพื่อนผมอีกคนนึง

เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบ

เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดเมื่อประมาณสัก สองถึงสาม ปีก่อน

เพื่อนของผมคนเนี่ยปกติแล้วเนี่ยครับ
แกจะอยู่ออสเตรเลีย นะครับ
และนานๆทีเนี่ยแกจะกลับมา บ้านสักทีหนึ่ง อืม
ซึ่งวันนั้นเนี่ยแกก็จะพาแฟนแกกลับมาบ้าน

ก็เลยชวนกันว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปไปเที่ยวกันดีกว่า
ก็หา search หาหาโรงแรม

มันจะเป็นโรงแรมกึ่งรีสอร์ท
นะครับผมขออธิบายลักษณะโรงแรมก่อนนะครับ
จะเป็นโรงแรมเนี่ยลองจินตนาการตามนะครับ
ก็คือมันจะเป็นห้องสองฝั่งเลย
แล้วตรงกลางจะเป็นทางเดินนิดนึง นะครับ ครับ
แล้วก็ขนาดทางเดินเนี่ยจะเป็นสระว่ายน้ำหมดเลย
นะครับคือคือถ้าใครพักฝั่งไหนเนี่ย
สามารถเดินออกจากระเบียงเนี่ยสามารถลงเล่นน้ำได้เลย อืม
นะครับแกก็เออโอเคเนี่ย
เรามีเวลาว่างสองคืนสามวัน
เดี๋ยวเราไปพักโรงแรมนี้กันดีกว่า อืม
ซึ่งอ่าแกก็จองไปสน
ครับ ก็โอเคนะก็เอาเรื่องนะ ราคาก็ถือว่า เอาเรื่องอยู่พี่คือสองคืนก็ เจ็ดพัน กว่า
คือพอไปถึงปุ๊บเนี่ยโรงแรมมันสวยพี่แจ๊คสวยจริงๆเลยก็จะไปหา reception ปกติทุกอย่าง
แกก็ได้ห้องมาผมจำไม่ได้ว่าเป็นห้องอะไรผมขอไม่ไม่บอกเลขห้องแล้วกัน ครับ
เป็นห้องชั้นสองนะครับชั้นสองแกก็ขึ้นห้องไป
ขออธิบายลักษณะห้องก่อนนะครับห้องเนี่ยสมมติกลอนประตูเนี่ยครับมันมัน
มันจะเป็นอ่าเป็นเหมือนไม่ใช่ลูกบิดนะพี่แจ๊คมันจะเป็นเหมือนที่มันบิดลงอย่างนี้ โอเคตัวจับ
มันจะเป็นที่จับเปิดหมุนเข้าไปแล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะเป็นโซ่อีกชั้นหนึ่งปกติเลย นะครับ
คือประตูมันหนามากพี่แจ๊คมันหนามากเลยแล้วก็แกบอกว่าลักษณะพิเศษของห้องเนี่ยก็คือประตูมันเปิดยาก
คือเหมือนพื้นมันไม่เสมอกันนะพี่แจ๊ค เวลา อ่าใช่ครับเวลามันเปิดมันต้องดันแรงนิดนึง นะครับ มันจะ ฝืดๆ หน่อย อ่า
พอเปิดห้องไปเนี่ยจะเป็นเตียง เตียงอยู่ขวามือเลย นะครับแล้วก็ห้องน้ำอยู่ถัดไป
บนหัวเตียงเนี่ยจะมีโทรศัพท์ตั้งอยู่โทรศัพท์ห้อง อืม
แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นทีวี กับกระจกธรรมดาเลย
เดี๋ยวนะ ห้องน้ำอยู่ข้างในเหรอ?

ผิดปกติของโรงแรมแล้วนะปกติห้องน้ำจะอยู่แบบติดประตูถูกป่ะ
คือหลังจากนี้มันก็ไม่มีอะไรเลยพี่แจ๊คสามารถเดินออกระเบียงไปเนี่ย
มันก็จะเป็นที่นั่งเป็นซันบัสที่นั่งธรรมดาอาบแดด

ซึ่งแกบอกว่า ทั้งวันเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรเลยพี่แจ๊ค
สามารถแบบทักได้ทั่วไปเลย
แต่พอเวลาหลังจากที่พักเสร็จเนี่ยเที่ยวเสร็จทุกอย่าง
แกกลับมานอน แกก็นอนปกติเลยพี่แจ๊คนอนธรรมดาเลยครับ
แล้วก็เวลาแกนอนเนี่ยแกก็จะเป็นแฟนแกก็จะมากอดแกนอนใช่ไหมครับ
แล้วเวลานอนเนี่ยประมาณสักตีหนึ่งหรือว่าเท่าไหร่ไม่ทราบนะครับ
คืออยู่เฉยๆอะมันเย็นพี่แจ๊ค มันเย็นแล้วมันดูแกหันหน้าไปดูแอร์ อืม อืม
แอร์มันดีดมาที่สิบแปด เฮ้ย คือ
คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นแอร์รุ่นใหม่เนี่ย
มันจะ automatic อยู่แล้ว ตามอุณหภูมิห้อง ถูก
ถ้ามันไม่ได้ร้อนแบบจ๋าเลยเนี่ยมันจะไม่ดึงลงมาสิบแปด นะครับ ถูก

คือแกก็ควานหารีโมทก็ไม่เจอก็ไม่เป็นไร

พอสักพักนึงแกนอนเนี่ยเหมือนว่ากำลังจะเริ่มหลับแล้ว
มีโทรศัพท์เข้า โทรศัพท์เข้ามาในห้องเลย
กริ้งแกก็รับฮัลโหล ฮัลโหล

แกก็ขอโทษนะครับอะไรนะ
เปิดประตูห้องให้หน่อยจะเข้าห้อง อืม
แกก็บอกขอโทษนะครับห้องนี้มีคนอยู่น่าจะโทรผิดแล้วล่ะครับ

สักพักหนึ่งแกก็เริ่มที่จะเหมือนแบบจะหลับอีกรอบหนึ่งพี่แจ๊ค
สักพักหนึ่งอะครับได้ยินเสียงลูกบิดประตู
คือแกบอกว่าตอนนั้นกูจำได้เลยว่ากูล็อกแล้ว
ลูกบิดประตูเนี่ยมันค่อยหมุนลงอะพี่แจ๊ค

เปิดจากข้างนอกครับพี่คือแบบมันหมุนลงแก๊กแก๊กแก๊ก แก๊กแก๊กแก๊กแก๊กจนสุดอะพี่แจ๊ค
แล้วค่อยดันเข้ามาครับ แล้วมันได้ยินเสียงประตูคูดกับปูนนะพี่แจ๊ค
แต่มันชนกับโซ่ แป๊ก แล้วก็ได้ยินเสียงว่า เปิดประตูให้หน่อย
เปิดประตูให้หน่อยเนี่ยแกก็พยายามเพ่งไปที่ประตู
พี่แจ๊คประตูมันเปิดจริงครับมันเปิดจริงมันเปิดจริงตอนแรกอะ คือเห็นประตูมันเปิดเสร็จปุ๊บ
แกก็ปลุกแฟนตัวตัวตัวมาดูแฟนแกไม่ตื่น ด้วยความที่เหนื่อย
แล้วแกก็บอกว่าสักพักหนึ่งแกก็เดินเข้าไปปิดประตู
เหมือนปิดแล้วก็คราวนี้ก็เช็คดูว่าล็อกจริงหรือเปล่า
แกก็อะปิดไฟนอนกำลังจะนอนอีกทีหนึ่ง
พอกำลังจะนอนอะพี่แจ๊ค มาอีกละ ประตูไขพี่
แอ๊ดแอ๊ดแอ๊ดแอ๊ดแอ๊ดแอ๊ดแอ๊ดแก๊ก
ก็ดันเข้าไปกื๊ดคืด แล้วก็ไปชนกับโซ่ปึ้ง อุ้ย
ทีนี้พี่แจ๊คมันไม่ได้ยินเสียงว่าแบบเปิดประตูให้หน่อย
มันได้ยินเสียงเดิน เสียงเดินเข้ามาใก
เข้ามาแล้ว ยังยังครับอยู่หน้าประตูอยู่เลย
แต่เหมือนแบบค่อยเดินแสะเท้าแบบแซะเข้ามาพี่
แล้วแกก็เห็นหน้าผู้หญิงคนหนึ่งครับแนบอยู่กับร่องประตูที่มันอ้าอยู่อะพี่
ใช่ครับแนบอยู่แล้วก็ยิ้มอะพี่ว่าแบบเปิดประตูให้หน่อย
แต่ปกติประตูมันจะสูงประมาณสักสองเมตร แต่หน้าผู้หญิงที่แกเห็นนะครับ ครับ
เห็นเท้าอยู่ที่พื้น แต่หัวที่มันเห็นนะครับมันอยู่สูงกว่าเท้าประมาณสักสามสิบเซนเองพี่แจ๊ค ครับ
เตี้ยๆอย่างนี้เห รอ เฮ้ ย ใช่ครับคือมันเป็นไปไม่ได้พี่แจ็ค เพราะว่าเท้ามัน ยืน
มันเป็นเท้าปกติแต่หัวมันอยู่ประมาณหัวเข่าเองอะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
แกก็แบบสะดุ้งพี่แกก็แบบคุมผ้าห่มคุมผ้าห่มเสร็จปุ๊บเรียกแฟนตัวตัวตัวตื่นตื่นตื่นตื่นตื่น
แฟนก็ไม่ตื่น สักพักหนึ่งอะพี่แกมองไปที่ประตูประตูมันปิด ประตูมันปิดมันไม่ได้เปิดอืม ครับ
แต่มันได้ยินเสียงอะพี่ ได้ยินเสียงอยู่ข้างหูเลยว่า เปิดประตูให้กูหน่อย
โอ้ยเออน่ากลัวน่ากลัวนี่น่ากลัว
เปิดประตูให้กูหน่อย แค่ก็แบบกรี๊ดเลยพี่ทีนี้กรี๊ดแบบกรี๊ดจนแบบ เออ
Reception ต้องโทรมาพี่ว่าแบบรบกวนกรุณาเบาๆเสียงหน่อยค่ะ ครับ
แกก็แบบตอนนั้นมันเริ่มเช้าแล้วพี่แจ๊คแกกรี๊ดเสร็จแกไม่หลับละ
มันก็เริ่มมีแบบคนเดินสปาเดินอะไรเดินหลายอย่าง
แกก็เช้ามาแกไปคุยกับ reception เลยว่าเมื่อคืนมีคนมาโทรมีคนมาก่อกวน
ไม่ได้คิดว่าผีครับแกคิดว่ามีคนโทรมาก่อกวนแก
แกก็เลยบอก reception ว่าเอ้ยเนี่ยชีวิตมันเราจ่ายมาแพงนะชีวิตมันไม่ safe เลย
ขอดูกล้องวงจรปิด ขอดูกล้องวงจรปิดได้ไหม เออ
หรือว่าเช็คให้หน่อยว่าเมื่อคืนมีคนโทรมาหาห้องหรือเปล่า ครับ

พอดูกล้องวงจรปิดพี่แจ๊คมันจะเป็นทางเดินลองลองคิดภาพตามนะครับ
คือมันจะเป็นทางเดินยาวเลยแล้วก็จะเป็นไฟข้างบน
ไฟข้างบนเนี่ยเราจะไม่เห็นอยู่นะตามกล้องวงจรปิดเนาะ
แต่เราจะเห็นไฟที่เป็นไฟที่เป็นไฟสวนนะพี่
ไฟสวนหย่อมมันจะติดคู่คู่คู่
มันดับมาเป็นทางเลยพี่แจ๊คมันดับแบบพึบ พึบ พึบพึบพึบพึบ
จนมันมาหยุดอยู่หน้าห้องห้องของที่แกพักอะครับ แล้วมันก็ไม่ดับต่อ ครับ
มันเห็นประตูมันไขจริงจริงพี่แจ๊คมันบิดมันบิดลงเลยพี่
มันแบบกึ๊ดกึ๊ดกึ๊ดแก๊กแล้วก็แบบหมุนดันเข้าไปอย่างนี้พี่
แกก็แบบเราจะทิ้งก็ไม่ได้พี่แจ๊คเพราะว่าคืนหนึ่งมันสามพันหกร้อย
ก็เอาเป็นว่าเราจะต้องอยู่อีกคืนเดียว
งั้นวันนี้เราแก้ปัญหาด้วยวิธีการเราไปเที่ยวให้เต็มที่
ดื่มเต็มที่เลยมอมตัวเองแล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับ โอเคแกก็ไปเที่ยวทั้งวันเลยพี่แจ๊คเที่ยวเที่ยวเที่ยว ครับ

แกก็แบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วแกก็วางสายไปปึ๊กพยายามข่มตานอนนอนนอนนอน
ลูกบิดประตูก็ดันลงแคล็ก

แล้วก็บอกว่าเปิดประตูให้หน่อย
คราวนี้คือแบบแกด้วยความที่แกโกรธด้วยพี่แกกระโดดไปถีบประตูเลยปั้งปิดปิดเลย
ปุ๊บกลับมานอนพี่แจ๊คกลับมานอนไม่นอนนอนดูประตูเป็นโรคเหมือนเป็นโรคจิตอะ
คือนอนดูประตูอืมพี่แจ๊คประตูไม่เปิดแต่มีเสียงอยู่ข้างหูว่า
ปิดประตูใส่กูเหรอ โอ้ เออนี่เดือดว่ะอืม เออเออ เปิดประตูให้กูหน่อย เปิดประตูให้กูหน่อย
สักพักหนึ่งอะพี่แกเปิดไฟทั้งห้องเลย แล้วแกไปฉี่
ไปฉี่เสร็จปุ๊บแฟนแกตื่นแล้วแฟนแกรับโทรศัพท์อยู่
แกก็ออกมาแกก็ถามใครโทรมาตัวมันตีสองพี่มันไม่มีใครโทรมาหรอก
ก็ถามใครโทรมาใครก็ไม่รู้ เนี่ยบอกว่าให้เปิดประตูให้หน่อย
โทรเบอร์ห้องนี้ ใช่ครับใครไม่รู้ตัว
โทรมาบอกว่าให้เปิดประตูให้หน่อย เมื่อกี้เขาไปเปิดประตูดูก็ไม่มีใครนะ

แกก็บอกคือถ้าเป็นพี่แจ๊คพี่แจ๊คจะรู้สึกยังไงพี่
คือเราพยายามปกป้องมาตลอดเราพยายามไม่บอกไม่พูด
พยายามจะไม่เปิดประตูแต่แฟนเราดันมาตื่นเอาจังหวะเวลาแบบเนี้ย
แล้วดันไปเปิดประตู มันก็ต้องคิดสิครับ จะเข้ามาไหมอะ
คือตอนนี้นี่คือเหมือนแบบเหมือนแบบสิ่งที่ป้องกันเราแค่อย่างเดียวพี่
มันโดนเปิดออกแล้วอะ แกก็เลยบอกว่าตัวตัวทำอะไรตัวไม่ปรึกษาเขาเลย เออดิ
ตัวรู้ไหมว่าเขาโดนแบบเรียกอยู่หน้าประตูประตูเปิดเองเนี่ย อืม
แกก็บอกเขาไม่รู้แล้วก็พยายามแบบข่มตานอนกัน อืม
พอสักพักที่แกจะนอนเหมือนแกจะนอนได้แล้วพี่แจ๊ค
ประตูเจ้ากรรมเอาอีกแล้ว ทีนี้ได้ยินเสียงคนเดินแชท แชทแชทแชท
แล้วมันมาพร้อมเสียงเล็บอะพี่เล็บกรีดประตูครับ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

แกก็คล้อยหลับด้วยความที่เมาด้วยเหนื่อยด้วย
พอสักพักเอาอีกแล้วพี่โทรศัพท์ห้องเข้า

คราวนี้เป็นเสียงเริ่มขึ้นแล้วอะพี่

แก๊ดแก๊ดแก๊ดแก๊ดแก๊ดแก๊ดแก๊ดแก๊ดแก๊ด

พยายามดันเข้ามาแล้วปลดโซ่พี่ เออเออ พอมันจะปลดโซ่มันได้ยินเสียง แกรกแกรกแกรกแกรกแกรกแกรกแกรกแกรกแกรกแกรกไงพี่ เออ

ได้ยินเสียงคนวิ่งเข้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็บอกว่ากูเข้ามาได้แล้วไงพี่ อ่า
แกบอกว่าแกไม่รู้อะไรเลย

หน้าห้องอะครับมันมีรอยเท้าจริงพี่แจ๊ค
มันเป็นรอยเท้าของคนที่เหยียบโครนมาครับ ครับ
เป็นโครนกับทรายยืนอยู่หน้าห้องแบบเดินมั่วไปหมด
แล้วที่มันแปลกก็คือพระที่แกเอา

มันถูกถอดออกจากลูกบิดประตูแล้วเครื่องไปที่ระเบียง
พระที่ไปแขวนไว้กันผีเนี่ยนะ

สิ่งที่มันน่ากลัวก็คือพระอยู่ในกรอบพี่แจ๊ค

กรอบไม่เป็นอะไรแต่พระแตก

ใช่ครับผ้าผงอะแตกแบบแตกครึ่งเลย อืม

ถ้าพระแตกนี่แสดงว่าตามความเชื่อนะ
ท่านรับบางสิ่งบางอย่างแทนเรา
คือแบบมันมันมันแปลกมันโทษนะครับอันนี้ผมผมไม่ผมขอไม่พูดชื่อพระก็แล้วกันเนาะ
คือเป็นเป็นพระองค์องค์เล็กนะพี่แบบแตกครึ่งอย่างนี้เลยโอ้โห

คือแบบเรื่องเนี่ยแกหลังจากแกเจอเนี่ยแกไปถาม reception

แกบอกไม่มีอะไรจนถึงทุกวันนี้

โรงแรมคุณเห็นกล้องวงจรปิดนะ

คือเท่าที่ฟังดูเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้
เขาพยายามจะกลับมาที่นี่

พยายามเข้าห้องอยู่ตลอดเวลา

พระสร้อยที่แขวนไว้ตรงลูกบิด

แกะพระเครื่องได้ ก็ใช่อะดิ
หรือพระท่านตามความเชื่อ

ถ้าเรามีเครื่องรางของขลังชนิดใดก็แล้วแต่ติดตัวไว้

เกิดขึ้นกับคนคนนั้นที่สวมพระเครื่อง

แล้วสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันมีการ
แตกหัก พังขึ้นมา

ปกป้องดูแลคุ้มครองเราแล้ว

ทำร้ายเราในตอนที่เราอาจจะ

แต่สิ่งเหล่านี้ที่เรายึดถือ

ท่านช่วยเราปกป้องเราไว้เรียบร้อย
อันนี้ไม่ใช่เรื่องแรกที่มีการเล่าลักษณะแบบนี้
ก่อนนี้เคยมีเครื่องลาง

เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันหัก

เพื่อนคุณเคอาจจะถูก

ผู้หญิงคนนี้เขาต้องการอะไรเข้ามาทำอะไร

แง่มุมหนึ่งก็คือตอนที่
พระท่านแตกท่านหักแล้วท่านช่วยแล้ว
ผีตอนนั้นอาจจะไปแล้วก็ได้ไง
เออแต่คนเห็นภาพอย่างนั้นเป็นใครใครก็กลัว มาทำอะไรที่นั่นมีอะไร แล้วโรงแรม
ควรที่จะปลอบใจดูแลหน่อย

แล้วก็ผู้ฟังก็ไม่ต้องสืบนะครับ

แต่ลักษณะแบบนี้ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่า
การที่จะเข้าไปพักโรงแรมตามสถานที่ต่าง
มันเหมือนการเสี่ยงเสี่ยงดู

เขาก็เอาประสบการณ์ที่เขาเจอมาเล่าสู่กันฟัง
ก็ทำให้เรื่องเนี่ยมันถูกถ่ายทอดออกมาสู่วงนอก
ทำให้เราได้ยินได้ฟังมาว่าอ๋อที่นี่เขาเจอกัน

เรื่องของโรงแรมสถานที่พักแบบนี้

ชีวิตคนเรามันต้องมีการเดินทาง
ชีวิตคนเราต้องมีสักครั้งหนึ่งที่จะต้องไป
พักค้างตามต่างจังหวัด

อยู่ที่ว่าคุณจะเจอหรือไม่เจออีกเรื่องหนึ่ง

สั้นแต่ได้ใจความเฮ้ยเดือดว่ะ

อันนี้ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการนะครับ
คือผมอยากจะให้ผู้ฟังฟังเอามันไปเลย

นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของพระบิน

และวันนี้แขกรับเชิญที่มาร่วมรายการ

นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย

เคยมาในรายการสถานีผีดุของเราแล้วนะครับ
แต่เขามาในรูปแบบของวีดีโอคอร์ครับ

คราวที่แล้วเราไม่ได้มองตากันแบบนี้
เรามองตากันผ่านทางจอ
เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงสถานการณ์ใหม่

วันนี้ได้มีโอกาสมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง
ต้องบอกว่าคุณตุ๋นก็เป็นหนึ่งในนักเล่า

แหมเข้ากับบรรยากาศจริง

ที่นี่เราคงความคลาสสิกเอาไว้นะฮะ

วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราอีกครั้งหนึ่ง
แน่นอนว่าต้องมีเรื่องหลอนมาฝากชาวสถานีผีดุ

ถ้าฟังจากเรื่องเก่าที่ผมเล่าเรื่อง

จำได้ไหมฮะเรากะว่าเราหนีแล้วเนี่ยจากผีที่ห้องกะว่าไปวัดเนี่ย
โอ้เคลียร์ไม่เจอไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปเจอที่ใหม่ ไปเจอของใหม่ผีคงไม่ตาม อืม
คนเราจะเจอหรือเปล่าฮะ ดวงคนจะเจอ ดวงคนจะเจอใช่เราก็คิดว่าไปหาพระเป็นที่พึ่ง
ตอนนั้นเนี่ยผมกล่าวว่าไปบวชแล้วเอาพูดตามตรงผมก็สนใจอยู่แล้วล่ะ
ไปบวชเป็นวัดป่าที่ต่างจังหวัดก็ขอไม่ขอบอกแล้วกันว่าจังหวัดอะไรนะฮะ
สภาพวัดเนี่ยคือเป็นวัดปฏิบัตินะฮะการที่ผมไปไปบวชตอนนั้นเนี่ยแน่นอนเลย
ไม่ใช่ว่าไปเป็นนาคสามวันแล้วท่านให้บวชไม่ใช่ท่านให้ผมใส่ชุดขาว โกนหัว
แล้วก็อยู่ไปเรื่อยเลยโดยไม่บอกเลยว่าจะบวชวันไหน
ฉะนั้นเป็นการทดสอบก่อน ทดสอบก่อนว่าเอาจริงหรือเปล่า
แล้วผมก็อ้าวจะบวชตอนไหนไม่บอกไม่เป็นไรอยู่ไปก่อน

ฉะนั้นเนี่ยสภาพผมตอนนั้นก็คือเด็กวัดและคนที่ร่วมอุดมการนี้ด้วย
ก็มีเพื่อนอยู่สองคนสองสามคนเนี่ยแหละครับประมาณนั้น
ฉะนั้นเนี่ยสภาพวัดเนี่ยเป็นวัดเขานะฮะ
ผมอยู่บน ใจกลางประมาณว่าบน ยอดเขาเกือบยอดเขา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
ฉะนั้นเนี่ยตรงที่ผมจะไปบวชเนี่ยที่พักที่จะบวชเนี่ยนะครับ
มันเป็น กุฏิห้องรับรองของพระอาจารย์ที่คอยรับรองแขก
จากนั้นเนี่ยเหมือนห้องโถงอะเราก็จะนอนใหญ่ใช่
แล้วฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มองออกหน้าต่างมาก็จะเห็นแบบว่าถนนในวัด
แล้วก็เป็นแบบว่ามีสาราเล็กเล็กครับ
เป็นสาราที่คนมานั่งพักและมีพุทธรูปนะครับ
อยู่ที่นั่นเนี่ยก็โอเคช่วงเดือนแรกเนี่ยสุขสบายดี
มีความสุขก็เข้า หน้าฝน เป็นเดือน เป็นเดือนเลยเหรออยู่งั้น เป็นเดือน
ขาวเป็นเดือนเลยโดยที่ไม่รู้กำหนดด้วยว่าจะบวชเมื่อไหร่
ปกติผมได้ยินมาสิบวันสิบห้าวันนี้ก็เต็มที่แล้วนะ
หลวงพ่อหลวงพ่อนี่ทรมานจิตใจมากแต่ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราลาออกแล้วกลับไปก็ไม่ได้
เอาให้สุดทาง ช่วงหน้าฝนนี่เลยผมจำได้ฝนตกพร่ำอะไรอย่างเงี้ย
อยู่นั่นก็มีความสุขดีมีอยู่คืนนึงฮะ
ช่วงคืนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าคือไอ้สภาพที่เรานอนในห้องเนี่ย วัตถุประโยชน์เนี่ย
อย่างหนึ่งของคนที่นอนอยู่ตรงนี้คือเหมือนยาม
ฉะนั้นเนี่ย มีคนเดินขึ้นมามีหมาเห่าชะงกหน้าต่างไปดูมีคนมามีอะไรมาเราเราดูได้
ขณะนั้นเนี่ยผมจำได้เลยช่วงหน้าฝนเนี่ยประมาณตีหนึ่ง
หมาที่วัดเนี่ยเห่าดังลั่นเลย เห่าแบบวงวงวงวงผมก็เอ๊ะ
เกิดอะไรขึ้นมันดังผิดปกติ นะฮะผมก็เลยเรียกเพื่อนอีกคนดู
เออเพื่อนเนี่ยชื่อเนี่ยชื่อต้อย เลยบอกเอ้ยเสียงอะไรกันเนี่ยลงไปดูกันไหม
สมัยนั้นเนี่ยแน่นอนสมาร์ทโฟนไม่มี มีแต่มือถือธรรมดาซึ่งไฟฉายมือมือถืออะ
มันจะบางเบาอะแล้ววัดป่าต้นไม้เยอะฝนแรงผมจำได้เลยแล้วก็เดินลงไปลงเขาไป
ประมาณสักประมาณสูงประมาณสักสิบเมตรน่ะพื้นที่ลงไปปุ๊บเป็นสาราตรงเนี้ยที่รอพัก
พอผมไปถึงแล้วปั๊บตอนนั้นเนี่ยมันจะมีสาราอยู่สามสารา
เราก็ไล่ดูเลยหมาเห่าตรงไหนอ้อสารากลางตรงกลางเลย ครับ
เอาไฟฉายมือถือเนี่ยซึ่งอ่อนแรงมากเนี่ยก็ไปแล้วก็เพื่อนชื่อต้อยคน ลากไปด้วย
พูดตรงเรากลัวครับเราก็เห็นเอ๊ะคนไม่ใช่ผีนะคนตอนแรกเราคิดว่าเป็นผีหรือเปล่า
เพราะว่าหนึ่งเงาตอนนั้นที่เราเห็นน่ะลักษณะนั่งกอดเข่าอย่างเงี้ย ครับ โยก นั่งโยกตัว นั่งโยกตัว
เวออยู่แล้วเราก็เพิ่งหนีผีมาเราจะมาเจอที่นี่อีกเหรอใช่ไหมฮะ
เราก็ดูดีดีเอ้ยไม่ใช่นี่คนจริงแล้วล่ะคนจริงแล้ว ตอนนั้นเนี่ย ผมกับรุ่นน้องเนี่ยที่ชื่อว่าต้อยเนี่ย
ก็บอกเฮ้ยลองเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยก็หน้าศาลาก็จะมีรั้วรั้วเหล็กกันที่ว่าไม่ให้หมาเข้า
ไฟฉายส่องไปดูเป็นผู้หญิงครับหน้าตอนนั้นเนี่ยวัยน่าจะประมาณสิบเจ็ด สิบเจ็ดปีอะเดาๆนะ ผมซอยสั้น
ครับผมซอยสั้นเสื้อสีชมพูผมจำได้เลยเสื้อสีชมพูคลิปขาวอืมแต่แปลกที่น่าสังเกตอย่างหนึ่ง
ท้องจะโย้มาหน่อย เหมือนคนท้องหน่อยหน่อยหนึ่ง ผมก็ถามเลยเพราะว่าเอ้ย น้องน้องเป็นใคร
เขาก็แบบเออเขาเขาสั่นนะแล้วเขาบอกเออหนีมาหนีมาผมบอกหนีหนีมาอะไรยังไงบ้านอยู่ไหน ครับ
ไม่มีบ้านไม่มีบ้านหนีมาหนีมา เหมือนพูดไม่รู้เรื่องนั้นน่ะ
เหมือนพูดเรื่องผมบอกเฮ้ยเราจะอยู่ที่นี่ได้ยังไงนี่มันเขตสงฆ์นะ มีผู้ชายเขาบอก
อยู่ไม่นานเดี๋ยวไปแล้วอยู่ไม่นานเดี๋ยวไปแล้วแล้วเขาก็หนาวผมก็บอกต้อยเราเอาผ้าขนหนูผ้าห่มที่เราพอมีอะ
แล้วผมว่าต้องหิวแน่ วัดจะมีมาม่าปลากระป๋องอ่าผมก็ไปขนมาผมจำได้เลยปลากระป๋องสองสองกระป๋องมาม่าสองห่อ
แล้วก็น้ำดื่ม ผมเอามาให้เขาโหแจ็ค มันก็รู้สึกใจนะเราก็ได้ช่วยคนหนึ่งอะเราก็เห็นเขาแกะกินใหญ่แล้วเขาหิวมากเราก็ดูเฮ้ย เขาโครงเนี่ยเป็นเด็กหน้าตาดีนะ
ถือว่าเป็นเด็กหน้าตาดีเลยผมบอกว่าเอ้ยไปมายังไงเนี่ยเขาบอกว่าหนีมามันไอ้ชั่วมันมันข่มขืน ผมก็ อุ้ย ครับ
เฮ้ยแจ้งความไหม บอกไม่ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปแล้วพูดแค่นี้ผมก็แบบเออเฮ้ย แล้วก็ไปบอกหลวงพี่
ถ้าเขาเป็นอย่างนี้นะเพราะหนึ่งดึกด้วย
ตอนเช้าเนี่ยโอเคเราก็ลงไปดูเขาก็ยังอยู่
สักพักหนึ่งเนี่ยพอผมไปช่วยหลวงพี่บินทบาทนะครับ
ถือกลับขึ้นมาไม่เจอแล้ว เราก็โอเคเขาเขาคงไปนะ
ผมก็ต้องไปเก็บกวาดนั่นแหละ นะฮะ
วันที่สอง พอเย็นตกเย็นขึ้นมา
เจอเขาอีกแล้ว มา เอามา ที่เดิม
ที่เดิมผมก็โอเคผมคือเราอุ่นใจแล้วพี่แจ๊คไม่ใช่ผีแล้ว
เราเราโอเค happy เราเราได้ช่วยคนคนหนึ่ง

ผู้หญิงพเนจรคนหนึ่งเนี่ยโดนข่มขืนมาเนี่ย

สาวพเนจรถ้าโดนคนชั่วคนหนึ่งข่มขืน ใครจะสนใจ

แถมสติบางทียังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ผมจำได้เลยว่าประมาณตอนเย็นมาเนี่ยเจออีกแล้ว

เขาจะมาช่วยขนผมก็บอกไม่ต้อง เราเนี่ยอย่างเงี้ย
เราพักไปนี่มันเขตสงฆ์ผู้ชายพระเยอะ
เขาก็โอเคเขาก็แบบยึกยักยึกยักนะครับ
อยู่อย่างนี้สักสามวัน
ผมก็บอกโอเคเราก็บอกหลวงพี่ทุกครั้ง
เอาไปช่วยนะครับวันที่สี่หายแล้ว
หายตัวไปแล้วก็โอเควันที่ห้าก็หายตัว
เราก็คิดว่าเขาคงไปแหละเพราะว่าสาวพเนจร
แล้วเราก็ไม่รู้จะช่วยยังไง

ก็หลังจากหายไปประมาณสักสองสามคืนเนี่ยแหละ อืม
เวลาเดิมเลยฝนตกตี
หนึ่งครับหมาเห่าอีกแล้วครับ
เดจาวูเลยผมก็ โอเคลงไปดู

ก็ไปเจอแบบเหมือนเดิมเลยครับ
พี่แจ๊คนั่งท่านี้ แต่อย่างที่บอกครับเราก็ไม่ได้เข้าไปใกล้ๆนะ เราก็หยิบของอะบอกเอามาแล้วเหรอผมก็เอาปลากระป๋องไปวางนี่นะ บอก เขาพูดเนี่ยมันทำกูมันทำกูอืม ครับ เขาก็พูดในวังวนเดิมๆ เออ เดิมๆอะ คือผมผมก็เออเราก็รู้สึกแต่วันนั้นอะคืนนั้นผมคิดว่าเฮ้ย
ไม่ได้แล้วมันปล่อยไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ย อาจจะต้องแบบต้องไปแจ้งความหรือบอก

ครั้งแล้วมันผมว่ามันผิดปกตินะนะฮะคืนนั้นก็โอเคตื่นเช้ามา
เราคงจะต้องแบบไปแจ้งความหรือบอกหลวงพี่

ผมว่ามันให้ทางการราชการหรืออะไรก็ตามเนี่ย

อ่าโอเคก็คิดว่าเราไปจัดการธุระก่อน
ก็คือหนึ่งเป็นเด็กวัดแบกของเข้าไปกับหลวงพี่
ชื่อหลวงพี่ประมาณหลวงพี่เจ๋งอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะนาน

ท่านก็บอกโอเค ก็ตุลก็ไปเดี๋ยวจัดการธุระเสร็จ
ถ้าสายยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยไป แจ้งความ

ระหว่างนั้นเนี่ยผมก็เดินลงไปบินทบาท แถวหมู่บ้านแถวอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะครับ
ขากลับมาเนี่ย ก็เดินมาอย่างเหนื่อยอะครับเตรียมจะขึ้นวัด
ไกลพ้นพ้นตีนเขาด้านนู้นเนี่ยบอกก่อนลักษณะถนนเนี่ย
ตรงตีนเขาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคูคลองเหมือนที่เราเคยเห็นตามต่างจังหวัดนะ
มันก็จะมีท่อท่อระบายน้ำเพื่อให้น้ำลอดผ่าน
ตอนนั้นผมเห็นเลยคนมุงกันเต็มเลย มีรถมูลนิธิด้วย มีตำรวจด้วย
แล้วเราก็แบบ เออมันเกิดอะไรขึ้นคือไอ้ความที่อยู่ต่างจังหวัด
แล้วมันมีอะไรอย่างเงี้ย ขาซอนอะ มันต้องไปดูเราก็
ถ้าเป็นคนต่างจังหวัดเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ใครก็เข้าไป
งยังไงก็ต้องมุงแน่นอนผมก็บอกหลวงพี่หลวงพี่ประมาณหลวงพี่เจ๋งอะ
ว่าเออพี่เจ๋งมันมีอะไรขึ้นท่านก็บอกมันไม่ใช่เรื่องเรานะ
แต่ไม่เป็นไรผมเป็นคารวาสนี่ท่านเป็นพระท่านไม่ยุ่งก็ได้ผมยุ่งเอง
ผมก็เลยคิดว่าโอเค ผมก็เลยแหวกฝูงชนไปดู

ลักษณะเฉพาะ โทษนะกลิ่นหนูตาย ว่าเหม็นแล้วนะ โอ้โห
ถ้าเป็นกลิ่นศพอะครับคูณร้อยคูณพันไปเลย
ติดจมูกอะ คือผมจำได้เลยครับไปปุ๊บกำลังแบบว่ามูลนิธิกำลังดึงมันจากท่อเลย นะฮะ

อืดแล้วผมแบบ แล้วประเด็นที่สำคัญคือ ตรงคอ ถูกรัดด้วยสายไฟ
รัดคอด้วยสายไฟแล้วก็หมกอยู่ประมาณใต้ใต้ท่อระบายน้ำ ครับ
คือผมเห็นแล้วผมช็อกหนึ่งช็อกสองสะเทือน
คือเราก็แบบ เราก็บอกว่าเฮ้ยพี่เด็กคนนี้ผมเพิ่งเจอเมื่อคืนเองนะ
บอกเฮ้ยสภาพศพอย่างนี้นี่มันสามสี่วันแล้ว หลายวัน
วันแล้วต่ำเลย มาเจอได้ไงอะไรเงี้ยแน่นอนผมโดนตำรวจถามแน่นอน
ใช่ไหมฮะแต่อย่างที่บอกว่าเรามีพยานอยู่แล้ว พระที่วัดอะไรเขาก็บอกแล้วเราไม่ยุ่งเกี่ยวอยู่แล้วสอบถาม
เราก็แบบโอ้โหคือลันทดมากคือเด็กสาวคนนั้นครับ ที่เราเห็นเขานั่นอะมึงทำกูมันทำกู
จากความความทราบซึ้งที่เราช่วยเขามันเป็นความเศร้าอะ
ระยะเวลานั้นเนี่ย ผ่านไประยะหนึ่งเนี่ยผมได้บวชแล้ว เราก็คิดว่าเออเราบวชแล้วเนี่ยเราก็คงแบบแผ่บุญให้เขานะ
ถือว่าเป็นการจะช่วยกันในฐานะเพื่อนมนุษย์

ศพเก็บไปเรียบร้อยแล้วแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมฮะ
ความเฮียนของหล่อน ตายท้องกลมนะครับ
ท้องด้วยเหรอ ท้องด้วยครับ
ที่สำคัญคือเจ้าหน้าที่บอกว่าเด็กเนี่ยท้องประมาณห้าเดือน
คือเราแบบ ความเฮียนความเฮียนที่ระแวกนั้นอะ
ชาวบ้านเขาบอกคือบางครั้งเนี่ยมีลุงคนหนึ่งที่มาวัดบ่อยเขาบอก
ขี่มอไซค์ดึกเนี่ย เจอแล้วยืนยืนอยู่ตรงท่อ
ตรงไอ้ตรงริมทางตรงปากท่อตรงนั้นพอขี่เข้าไปใกล้ปุ๊บกระโดดลงท่อ
ลงไปในท่อเลย ตรงจุดที่เจอศพ ตรงจุดที่เจอศพ
บางทีก็ยืนอยู่กลางถนนพอรถขับชนปุ๊บทะลุไปอะไรอย่างนี้
จนแบบรถต้องวิ่งขึ้นเขาเพื่อที่มาหาหลวงพี่เจ๋งแล้วเล่าให้ฟัง
ว่าแบบเออมีอย่างนี้อย่างนี้นะไอ้พูดตามตรงอะเราไม่เคยเจอครับ
เราก็รู้สึกว่าเออเรื่องนี้มันแบบ วัดบริเวณนั้นเนี่ยเขาบอกเขาอยู่กันอย่างสงบสุขมานานแล้ว
เพิ่งมามีเคสเนี้ยเกิดขึ้นนะฮะระหว่างนั้นเนี่ยที่ผมอยู่วัดอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งหนึ่งที่แปลกประหลาดและมีเรื่องที่ตามมาอย่างหนึ่งคือ มันจะมีคืนหนึ่งนะ
มีมอเตอร์ไซค์อะ ขี่ขึ้นมา พร้อมผู้ชายสองคน แต่ว่ามันคุยกันชอกแชกชอกแชกอะ ครับ อืม
แล้วผมก็แบบดึกนะฮะผมก็ยังได้ยินเสียงผมก็ไปถามโยมเป็นใครเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
ลักษณะก็เหมือนแบบพวกเด็กเด็กแว้นอะเด็กแว้นอะแล้วบอกว่าผมมาหาแฟนผมครับอะไรเงี้ยเอ้ย
เราก็แบบเออแปลกเนอะอะไรอย่างเงี้ย จนสุดท้ายเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย

ชาวบ้านก็บอกแล้วหลวงพี่ช่วยหน่อยได้ไหม
ป่าผีตามคอนเซ็ปต์เหมือนหนัง
แต่ว่าอย่างที่บอกไงครับว่าหลวงพี่เจ๋งอะ
เป็นพระพูดตรงก็อายุไม่ต่างจากผมมาก
ก็มีความแบบมีความแบบทันสมัยใหม่หน่อยอะไรอย่างนี้

ท่านก็บอกว่าเออชาวบ้านเขาเขาอย่างนี้เขามาขอให้ไปช่วย อืม
ไปพระตุลไปกัน
บอกเฮ้ยเดี๋ยวหลวงพี่ หลวงพี่มีของเหรอหลวงพี่จะไปช่วยเขา
คือไม่มีหรอกแต่ว่าเราก็ไปแผ่เมตตาเขาซะ
เราไปช่วยอะไรอย่างนี้ซะก็ให้ชาวบ้านเขาสบายใจด้วย
ผมก็จำได้เลยประมาณประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยแหละ

ไปกลางวันก็ได้ ไปกลางวันก็ได้นะ
หลวงพี่บอกเออไปหน่อยพ่อบางทีมันก็มีชาวบ้านแบบคนสองคนตามไปด้วย
แล้วก็บอกเอาเทียนไปด้วยเทียนพรรษา
ผมก็บอกหลวงพี่พิธีกรรมอะไรบอกไม่หรอก
ไปทำหลอกๆให้มันรู้สึกว่าเหมือนเรา

เขาจะได้สบายใจก็โอเคไป

ไม่มีอะไรมากพระตุลกับเราสองคนเนี่ยนะ

แล้วก็นั่งไป นั่งสมาธิทั้งคู่

ก็เงียบมากพี่แจ๊คอยู่ดีเงียบนิ่งเลย

ไปไปลุก อ่าอ่า
บอกทำไมอะครับหลวงพี่

กรรมใครกรรมมันนะเอาไปว่าเดี๋ยว

เอ้า ผมบอกเออ
อะไรกันหลวงพี่แล้วแล้วหลวงพี่ปราบเสร็จแล้วเหรอ
แล้วยังไงแล้วชาวบ้านเขาจะว่ายังไง

ขึ้นวัดอย่างด้วยความค้างคาใจ

อืมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกัน

หลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปไม่กี่วันเนี่ยครับ
ผมจำได้เลยช่วงหนึ่ง
วัดด้านล่างเนี่ยเขาจะมีเมนมีพิธี

ก็แบบอ้าวช่วยมานั่งหน่อย

ก็ผมก็ต้องลงไป

ศพสองศพก็ดูจากรูปถ่ายแล้วเนี่ย

แต่หน้าตาเนี่ยราศีโจรเลย

แล้วมันก็เออก็ก็ก็

ระหว่างงานศพเสร็จปุ๊บอะไรเสร็จปุ๊บ

เรื่องของเรื่องคือเด็กสองคนนี้

แล้วก็เรื่องราวคดีเยอะมาก่อน

เดาคาดเดาว่าคงไปทำอะไรกับผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า

สองคนนี้ขับรถและแหกโค้ง
ตรงจุดที่ผู้หญิงคนนี้ตาย

คือข้างทางเนี่ยมันจะมีพวกรั้วรวดหนาม

ไปกระเด็นอีท่าไหนไม่รู้คอพันกับรั้วรวดหนาม

จริงคืนนั้นเนี่ยที่นั่งเนี่ย

แต่หลวงพี่เจ๋งเขาเจอแล้วเขาเล่าให้ฟังว่าประมาณอย่างนี้

น่าจะเป็นสองคนเนี่ยที่

ใช่คนเดียวกับที่คุณตุลเห็นขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
ผมก็ถามว่าเอ้ยโยมมาเป็นใครอะไรก็บอกแล้ว

ผมจำได้เลยผมเนี่ยประมาณอยากตกแล้วก็ปล่อยอะไรอย่างนี้

คนที่ทำเขา นี่ถ้าเราไล่ไทม์ไลน์กันจริงๆคุณตุลครับ ใช่ครับ
ตอนที่คุณตุ๋นช่วยเธอคนนี้

เท่ากับว่าตอนนั้นเธอยังเป็นคนอยู่

ก็หลังจากที่มาอยู่ประมาณสักสองสามวัน

ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ดีร้องไห้อย่างแบบคล่ำคลวนที่สุดอะ

ถึงแม้เราจะเจอมาสองสามครั้งเราก็ไม่กล้าเข้าไปหรอก ใช่ หนึ่งเรากลัวแล้ว
เข่าแล้วร้องไห้มึงทำกูมึงทำกู แล้วก็แบบเราก็แบบเอ้ยของวางไว้นี่
นะครับ แค่นี้นะ เรื่องของเวรกรรมไม่มีใครหนีพ้นนะ
เจ๋งบอกแหละ กรรมใครกรรมมันเหมือนท่านคงรับรู้ ใช่ครับ
เหมือนท่านคงฟังที่ผู้หญิงคนนั้นบอกแหละ
ว่าเดี๋ยวกูจะเอามันไปเอง

หลังจากที่ผมแทรกอีกทีหนึ่งตอนที่
ผมบอกว่าเล่าเจ้าหน้าที่ฟังว่าเจอผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
พี่แจ๊คเชื่อไหมผมกลับขึ้นมาสารานะ

คือให้ให้คืนที่สุดท้ายที่เราเจอเขา

ผ้าขนหนูพับไว้วางที่เดิม

ช่วงสุดท้ายที่ที่ได้เห็นเขา
แล้วอาจจะไปเจอพวกใจบาป
ใจบาปที่เห็นผู้หญิงเล่ร่อน
แล้วก็อาจจะหน้ามืดตามัว ครับ
ลงมือทำอะไรก็แล้วแต่
แต่ละคนก็จะมีกรรมของตัวเอง
ก็คงจะเป็นการรับกรรมของตัวเองไป
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เอามา
ฝากกันเป็นเรื่องเล่า

บางทีคนเราผมว่าเรื่องของอารมณ์ ใช่ครับ
มากไป ควบคุมตัวเองไม่ได้ใช่ครับ
พลั้งลงมือทำอะไรไปแล้ว

มันคงต้องมีคนแจ้งความหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแหละ

คนที่ดูไม่สมประกอบ

พูดไปอะใครจะใครจะเชื่อ อืม

แล้วก็มันอาจจะผ่านเรื่องอะไรไปก็ได้

คุณบ้าคุณสติไม่ดี

เพลินอยู่ในบริเวณที่มันมีขอบเขตที่

เพราะเราต้องต้องลงไปดูแลบริเวณวัดด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
แต่สองศพผู้ชายเอาจริง
นึกภาพตามสยองเหมือนกันนะ

พันแล้วแล้วเหวี่ยงหรืออะไรคอหักเนี่ย

เวลาเสาไฟมันวิ่งเข้าไปเข้าสันเลยนะ

คนแถวนั้นเขาบอกเห็นมาสไตล์อย่างนี้

แล้วก็นั่นคือสิ่งที่เขาต้องรับกรรม

ขอบคุณมากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเรา

และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมา

ส่งท้ายเดือนพฤษภาคม
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย

ครับผมล่าสุด แต่ครั้งนี้คุณนิบมาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องหลอน
ที่จะมาเล่าให้กับชาวสถานีผีดุได้ฟังกันมาพร้อมกับชื่อเรื่องที่บอกว่า
บังคับศึกอันนี้เป็นประสบการณ์ของใคร เป็นประสบการณ์ของเพื่อนครับผม
เพื่อนเขาไปเจอเรื่องนี้มา แล้วก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ถูกต้องครับ ครับผม
แน่นอนเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับวัดชื่อวัดไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผม
เพื่อนคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าไง อ่า
จริงแล้วเรื่องนี้ เพื่อนผมได้ติดต่อมาหาแล้วเขาก็มาถามผมว่า
เรื่องที่เล่าในรายการพี่แจ๊คที่ชื่อนิดเนี่ยใช่ผมหรือเปล่า

เหมือนจะมาฝากเรื่องผมก็ครับผมเอง

ใช่ครับแต่เขาก็ลังเลอยู่นานครับ
ทีนี้ย้อนไปก่อนประมาณสัก เจ็ดแปด ปีก่อนผมได้บวชกับเพื่อนคนนี้
แต่เราไม่ค่อยได้คุยกันหรอกครับเขาเพิ่งติดต่อมา

ครับผมจะได้ง่ายสะดวกดีครับ
ทางตัวของผมเองเนี่ยจะไม่มีเพื่อนสนิท
อยู่โรงเรียนจะคุยกับใครไม่ได้
ทางครอบครัวก็มีปัญหาเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
จนกระทั่งถึงเหตุการณ์ใหญ่ๆที่ผมต้องไปอาศัยอยู่ที่วัด
ช่วงอายุราวๆสักประมาณสิบ สิบเอ็ดขวบ

พระอาจารย์ได้บอกว่าให้ผมไปบวชเรียนดีกว่า

ก็เหมือนผมไม่มีญาติแล้วครับพี่แจ๊ค
ก็คือผมได้ไปอยู่ตามลำพังที่วัด

จนทีนี้ ทีนี้ผมได้ไปเจอกับเพื่อน คนหนึ่ง

เขาเข้ามาบวชร่วมรุ่นเดียวกันแล้วเขาชื่อเปิ้ล
คนนี้ทางพ่อแม่เขาจะพอมีฐานะนิดนึง
แล้วก็เขาสนับสนุนในทุกเรื่องที่ลูกอยากจะทำ

ลูกอยากจะเรียนทางสายนอกแล้วไปให้สุดก็ได้เหมือนกัน

ตามใจลูกครับขอแค่ลูกทำถูกต้อง
ทางพ่อแม่เขาจะสนับสนุนในเรื่องผ้าเหลือง

เพราะโดยปกติส่วนใหญ่ เด็กน้อยจะไปบวชเรียนนะครับพี่

ด้วยการกลัวจะเรียนไม่ได้ไม่ได้เต็มที่
อาจจะไปทางแบบอยู่กับเพื่อนไม่ได้อยู่ในการดูแลของพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะ ทีนี้พอได้มาบวชเรียนเขาได้แนะนำตัวได้ทักทายคุยกัน คนคนนี้เรียนเก่งมาก
เพื่อนผมคนนี้เขาเรียนหัววัย
แล้วเขามาสนิทกับผมเพราะว่าผมเป็นคนที่น่าสงสาร
เขารู้สึกว่าคุยกับผมแล้วรู้สึกว่าผมต้องการความอบอุ่น

ทีนี้เราก็ได้ตั้งใจเรียนด้วยกัน
เขามาแนะนำผมว่าถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น

ทีนี้การบวชเรียนเนี่ยการบวชเรียนจะมีประโยคหนึ่งถึงเก้า
ถ้าเราสามารถไปถึงประโยคเก้าได้ชีวิตเราก็จะโอเคขึ้น

เราได้สองคนเนี่ยเป็นตัวท็อปของห้อง
ไม่ว่าจะไปแข่งรายการอะไรต่าง
หรือเป็นแข่งทักษะ
แข่งวารีไวยากรณ์เราก็ชนะมาตลอด ครับ
ทีนี้เวลาปิดเทอม
ด้วยความที่ทางบ้านผมเนี่ยเขาไม่เอาผมอยู่แล้ว

อธิบายก่อนว่าสามเณรปิดเทอมสามารถกลับไปอยู่บ้านได้
ผมก็คืออยู่บ้านแต่ไม่ได้อยู่รวมกับญาติโยมนะฮะ

แต่อยู่ในพระเหลือง ครับผมถูกต้อง
แล้วก็ปฏิบัติเหมือนวัดทุกอย่างเลย

แต่แค่เปลี่ยนจากบิณฑบาตกลายเป็น

แล้วทีนี้ผมก็ได้ไปที่บ้านของเปิ้ล
ซึ่งพ่อแม่ของเปิ้ลก็ต้อนรับอย่างดีนะครับพี่แจ๊ค
คือเขาก็โอเคมากเลยกับเพื่อนของเขา

บ้านของเปิ้ลเนี่ยก่อนจะเข้าหมู่บ้านจะมีแยกครับ
ถ้าตรงไปเนี่ยจะเข้าไปที่หมู่บ้าน ครับ
ถ้าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาจะไปที่บ้านของเปิ้ล

ครอบครัวของเปิ้ลก็ชอบสันโดษชอบความสงบ
ก็เลยไปอยู่ไล่สวน

ครับผม ทีนี้เราก็ถึงเวลาเปิดเทอม
เปิดเทอมเรากลับมาที่วัด
ก็สนับสนุนกันไปแข่งกันไปเรื่อยไปฮะ

ทางยายก็คือยายของผมเนี่ยเป็นเป็นแม่ของพี่สะพ้ายผม เป็นคนเดียวที่
ความที่ถ้าเขาจะช่วยผมไปมากกว่านี้ก็กลัวจะมีปัญหากับทางครอบครัวผม ก็เลยช่วยอะไรผมไม่ได้

ซึ่งสมัยก่อนจะมีโทรศัพท์ปุ่มกดนะครับผมเมื่อสิบปีก่อน
เขาได้โทรมาว่ามาหายายหน่อยได้ไหมเนี่ย มาจำอยู่วัดใกล้บ้านก็ได้อืม
อย่างน้อยก็ ให้ยายได้เจอหน้าหน่อยอย่างนี้เพราะว่าเขาเอ็นดูผม
ถึงผมจะทำตัวไม่ดีแต่เขาเข้าใจทุกอย่างที่เราทำไปเพราะอะไร
ทีนี้ เปิ้ลก็ได้กลับบ้านของเปิ้ลต่างคนต่างแยกย้ายกัน
ช่วงครึ่งครึ่งเดือนแรกเนี่ยเราจะแทบห่างกันไม่ได้นะครับ
ทุกครั้งที่ผมกับเปิ้ลแยกกันจะโทรหากันตลอด
เพราะสนิทกันมากว่าวันนี้เป็นยังไง โยมพ่อโยมแม่ทำอะไรให้ฉันอะไรอย่างนี้
ก็จะสอบถามกันเหมือนเด็กเรื่อยเปื่อยนะครับ
จนกระทั่งผ่านไปได้ครึ่งเดือนผิดสังเกตอย่างครับ
เปิ้ลไม่ติดต่อมาเปิ้ล ไม่ติดต่อมาที่ผมครับหายไปเลยเหรอ
ปกติเนี่ยเปิ้ลเขาจะโทรมาวันหนึ่งอย่างอย่างน้อยก็คือต้องสองรอบครับต่อวัน
แต่เปิ้ลไม่ติดต่อมาผมก็พยายามติดต่อกลับ
บางครั้งก็โทรติดแต่ไม่รับ บางครั้งก็ปิดเครื่องประมาณนี้ครับพี่แจ๊ค
จนกระทั่งเปิดเทอมผมก็ร้อนใจ เปิดเทอมผมก็รีบไปก่อนวันเรียนเลยหนึ่งวัน
เพื่อจะไปหาเปิ้ลไปแต่เช้าไปเผื่อเปิ้ลมาวัดแล้ว
สุดท้ายก็ยังไม่เจอเปิ้ลครับพี่แจ๊ค ครับผมวันนั้นไม่เจอเปิ้ล
ผมก็กระวนกระวายใจเพราะกลัวเปิ้ลจะเสียการเรียนครับ
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดเทอมแล้ว จนกระทั่งเย็นก็ยังไม่มีเปิ้ลมา
แล้วพระอาจารย์ที่ผมจะสอบถามเขาก็ไปวัดต่างจังหวัดประมาณหนึ่งสัปดาห์
พอรุ่งเช้ามาผมคิดว่าเปิดเทอมเปิ้ลอาจจะมาตอนเช้าหรือเปล่า
เพราะบ้านของเปิ้ลอยู่ห่างจากวัดเนี่ยประมาณแค่สิบกว่าโลเองไม่ได้ไกลมาก
สุดท้ายก็ไม่มาครับพี่แจ๊ค จนกระทั่งผ่านไปหนึ่งสัปดาห์พระอาจารย์ได้กลับมา
ผมก็ได้ไปสอบถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ครับ เปิ้ลได้ติดต่อพระอาจารย์ไหม
ผมไม่เห็นเปิ้ลมาที่วัดเลย พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าอ๋อติดต่อมาสิ อืม
ก็คือว่าเปิ้ลเนี่ยเขามีปัญหากับทางบ้านเขาทะเลาะกับพ่อเขา
ซึ่งเขาก็เลยจะขอตกลงคุยกับพ่อก่อนก็เลยขออยู่บ้านสักหนึ่งสัปดาห์ถึงสิบวัน
อยู่วัดที่บ้าน ผมก็แปลกใจครับแล้วทำไมต้องไปอยู่วัด
เพราะโดยปกติเปิ้ลกลับบ้านต้องเขาจะไปอยู่ที่ ก็ไปอยู่บ้านก็ได้
ทำไมต้องไปอยู่วัดแถวบ้าน ถูกครับพี่
ทีนี้ผ่านไปอีกสามวัน เปิ้ลมาที่วัดอ่าเปิ้ลกลับมาแล้ว
ผมก็ดีใจวิ่งไปเลย ซึ่งสามเณรการวิ่งไม่ถูกต้องนะครับ
แต่ว่าคือด้วยความลืมตัวเป็นเด็กผมก็วิ่งไป ได้ไปเจอเปิ้ลแปลกใจมากครับ
ทุกครั้งที่เจอผมเวลาเราไปไหนมาไหนไม่ได้ไปด้วยกัน
กลับมาเนี่ยเขาจะดีใจมากเขาจะ วิ่งเดินมาแล้วแบบ อืม
เอาเป็นไงวันนี้ไปเจออะไรมาทำอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้
เราจะสอบถามกันแต่เปิ้ลเงียบมากครับ
ตอนนั้นเปิ้ลได้แต่ยืนเงียบผมก็ได้ยิงคำถามกับเปิ้ลว่ากับเปิ้ลไปว่าเป็นยังไงบ้างที่บ้าน อืม
พ่อมีปัญหาอะไรกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็เลยบอกว่าไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก คือเราก็ยังไม่เข้าใจว่าที่พ่อของเราทำแบบนี้เป็นเพราะอะไร อื
บอกว่า ตอนที่ไปอยู่บ้านมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เพื่อนของเปิ้ลอยากจะมาหาอยากจะมาเล่นด้วย
แต่ด้วยความที่อยู่บ้านแล้วมาเล่นกับสามเณรอย่างเงี้ยมันมันไม่โอเคใช่ไหมครับพี่มันดูดูไม่ดีครับ
เขาก็เลยอ่ามารับมารับเปิ้ลไปวัดเพื่อจะได้ไปนั่งคุยกันก็ตามภาษาเพื่อนนะฮะไม่ได้เจอกันนาน
พอได้ไปวัดปุ๊บกลับมากลับมาสักประมาณสี่ห้าโมงเย็นก็ไม่ได้มาดึกฮะก็ต้องมาทำวัดเย็นที่ ที่บ้าน อืม
พ่อของเปิ้ลเลิกจากการทำงานเนี่ย ประมาณ หนึ่งถึงสอง ทุ่มกลับมาครับ
มาถึงเนี่ย ไอ้เปิ้ลมึงไปสึกเลย

ครับผมซึ่งแปลกใจนะฮะปกติพ่อของเปิ้ลเนี่ยเขาจะ สนับสนุนครับผมแล้วก็เขาศรัทธาในผ้าเหลืองมากเลย ครับผม สนับสนุนมาตลอดตามใจลูกมาตลอด
โดนพูดมาอย่างนั้นเปิ้ลก็ตกใจครับเปิ้ลก็พยายามจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นครับพ่ออะไรอย่างเงี้ย
พ่อของเปิ้ลก็ได้สวนมาว่า คนอย่างมึงอยู่ในผ้าเหลืองไม่ได้หรอก

ถ้าจะมาทำผิดบาปในผ้าเหลืองแบบนี้สึกออกไปดีกว่า
อ่าแต่เปิ้ลไม่ยอมครับด้วยความที่เปิ้ลมีเป้าหมายในตัวเองแล้วก็ด้วยความที่เปิ้ลเขาก็มีผมอยู่
เขาก็อยาก จะสนับสนุนผมให้ได้ไกลเหมือนกัน อืม อืม
ก็พยายามจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นขอแก้ตัวใหม่หน่อยได้ไหม
อะไรที่ผมทำไม่ดีเนี่ยโยมพ่อให้อภัยผมก่อนสักครั้งหนึ่งได้ไหม
แต่ผมจะแก้ตัวให้ดีขึ้นแต่เปิ้ลก็ยังไม่รู้สาเหตุนะฮะ
ทีนี้พ่อของเปิ้ลบอกไม่ได้ถ้ามึงไม่สึกมึงไปอยู่วัดมึงไม่ต้องมาเหยียบบ้านกูอีก
ตอนนั้นเปิ้ลก็ไม่รู้จะทำยังไงฮะก็คือก็ต้องไปอยู่วัดนะครับผม
ก็ต้องไปอยู่วัดจนพยายามให้แม่กับย่าเนี่ยมามาง้อให้ให้พยายามมาคุยไกลเกลี่ยอะไรให้หลายๆอย่าง
ก็ไม่มีผลครับผมก็ไม่ดีขึ้นจนกระทั่งก็กลับมาที่วัดกัน
นี่ก็ได้เรียนกันต่อไป ผ่านไปได้หนึ่งเดือนครับพี่แจ๊ค

บิณฑบาตตั้งแต่เช้าแต่ไม่เห็นเปิ้ล

เปิ้ลเขาจะไปสายเดียวกันกับผม

กลับมาจากบิณฑบาตผมฉันข้าวเสร็จประมาณแปดโมง

คือเปิ้ลศึกกลับไปอยู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไม่มีปี่ไม่มีขลุยอะไรเลยไม่บอกเราด้วย

ผมกลับมาผมตกใจมากของก็หายไปหมด
ทีนี้ผมก็ได้สอบถามพระอาจารย์ว่า
สาเหตุการศึกคืออะไรครับพระอาจารย์อย่างเงี้ย

ผมก็ต้องดำเนินการเรียนต่อไปครับพี่

เราจะแข่งกันเรียนเพื่อเก่งขึ้นไปเรื่อยๆสองคนนี้คือถ้าเราใครคนหนึ่งเก่งกว่าก็จะ

ทำให้ผมไม่มีกระจิตกระใจที่จะไปต่อ
จนผ่านมาได้สองสามเดือน
ผมรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว

เป็นขาประจำที่ผมเวลาจะกลับบ้าน

พอไปถึงที่บ้านของเปิ้ลนะครับพี่แจ๊ค

เขาสงสัยเหมือนงงว่า

ผมตะโกนหาเปิ้ลกับแม่ของเปิ้ล

เป็นแม่ของเปิ้ลที่พอจะคุยได้

พอผมตัดสินใจจะเดินออกมาหน้าบ้านก่อนว่า

ผมกับเปิ้ลไปเขาจะมาต้อนรับตลอด
แต่เขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน ครับผมอืม

มีคนเดินออกมาเป็นพ่อของเปิ้ลครับพี่แจ๊ค อ่า

ผมมาหาเปิ้ลครับโยม
อ่า ไอ้เปิ้ลไม่อยู่

แต่ในหัวผมคือคิดหลายๆอย่างว่า

มันตายหาไปแล้วมึงก็ออกไป
พวกที่มีดีแต่ผ้าเหลือง

ก็ถ้าเขาเจ้าบ้านไม่ให้อยู่เราก็ต้องไปแค่นั้นแหละฮะครับ

ไปดีกว่าไปหาย่าของเปิ้ลดีกว่า

ได้โทรเรียกรถลุงคนเดิมนะฮะ

ต้องบอกก่อนผมไม่เคยเข้าวัดหรือหมู่บ้านนั้นเลยสักครั้งเดียว

จะมีหลังเดียวโดดที่เปิ้ลเคยเล่าให้ฟัง
ผมได้หันมองเข้าไปในวัดนะฮะพี่แจ๊ค

ผมเห็นแม่ของเปิ้ลยืนอยู่ใต้ต้นไม้
ยืนเหมือนน่าจะทำความสะอาดครับพี่แจ๊ค

อะจอดตรงนี้แหละเดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับแม่ของเปิ้ล

พอก้าวเข้าวัดได้ไม่นานครับพี่แจ๊ค

ก็เหมือนมาตวาดผมให้ตกใจ
ว่าอ้าวเนรอะไรอย่างเงี้ย อืม

เนี่ยต่อไปถ้าจะมาหาผมต้องมาหาที่นี่แล้วนะ
ไปที่บ้านไม่ได้เพราะพ่อผมไม่ให้อยู่ด้วยแล้ว อืม

พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นมายังไง

เพราะว่าวันนั้นที่เปิ้ลไปกับเพื่อน

ไม่โอเคตรงที่มีเพื่อนผู้หญิงไปด้วย

ถึงจะเป็นเพื่อนผู้หญิงแต่เราซ้อนมอเตอร์ไซค์คนละคันครับ

และการที่ผ้าเหลืองจะโดนตัวผู้หญิงนี่ถือว่าผิดมากครับ ใช่

ทำให้เพื่อนของเปิ้ลสะดุดล้มไปโดนผ้าเหลืองของเปิ้ล
แล้วพ่อของเปิ้ลด้วยความที่ศรัทธามาก

เขาเปลี่ยนไปด้วยแค่เรื่องแค่นี้ครับพี่แจ๊ค
ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้ตั้งใจไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ผิด

ณตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
ครับผม คุณพ่อเห็นอาจจะ ไม่เข้าใจอาจจะรับไม่ได้
อาจจะไม่ได้รู้ต้นเหตุจริง
อาจจะเป็นในจังหวะที่เข้าไปโดนตัวอย่างเดียว
แล้วก็ไม่มีจังหวะการช่วยอย่างอื่น
ทีนี้ผมก็ได้คุยกับเขาว่า
งั้นเอาอย่างนี้สิถ้ากลับบ้านไม่ได้

กลับไปบวชอีกรอบเดี๋ยวเราคุยกับพระอาจารย์ให้
ค่าใช้จ่ายตอนนี้เราก็พอมีเราออกให้ได้อะไรอย่างเงี้ย

ถ้าอยากจะเจอเราต้องมาที่นี่ อืม
เพราะว่าเราไม่สามารถไปบวชได้แล้ว
เราไปที่ไหนไม่ได้แล้วเราต้อง อยู่ที่วัดนี้อย่างเดียว อืม อืม
ก็โอเคถ้าเปิ้ลว่าอย่างนั้นผมก็จะกลับ
ก็ได้ลาเพื่อนกลับว่าจะไปหาแม่ของเปิ้ล
ก็ไม่เห็นแล้วก็น่าจะไปทำความสะอาดกุฏิ
เพราะปกติแม่ของเปิ้ลเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไปวัดแล้วทำความสะอาด
ผมกลับไปที่วัดเนี่ย
ผ่านไปได้ไม่นานครับพี่น่าจะ
ช่วงนั้นน่าจะเป็นเดือนวันเกิดของเปิ้ลครับ

ตอนนั้นผมไปบินทบาทที่

ผมไปบินทบาทที่หมู่บ้านใกล้เคียงของเปิ้ล
และโดยโดยปกติเนี่ยการที่

เขาจะใส่บาตรก็ต้องมาหมู่บ้านใกล้เคียง
เพราะว่าบิดสายบินทบาทไม่ถึงหมู่บ้านเปิ้ล
วันนั้นคุณย่าของเปิ้ลมาตักบาท

แต่ยืนอยู่ห่างกันมากไม่ได้เข้ามาใกล้กันเลย
พอวันอีกสองวันต่อมาเป็นวันพระใหญ่
ย่าของเปิ้ลได้มาที่วัดมาถึงปุ๊บ

ก็พูดสวัสดีคุณย่าไปคุณย่าเลยบอกว่า

วันนี้ย่าจะมาทำบุญให้เปิ้ลนะเป็นวันเกิด

แล้วทำไมเตรียมกระเช้าหรือของอะไรมาเยอะแยะเลย
คุณย่าบอกว่า ก็ทำบุญทำบุญวันเกิดแล้วก็เป็นครบรอบร้อยวันด้วย
ปกติบอกว่าจะไปทำบุญให้คนเนี่ย
ก็จะไปทำบุญกับวัดอะไรอย่างนี้นะ ครับ
ไปทำบุญให้มันใช้สำหรับคนที่คนที่ตายแล้วนะ

แล้วยิ่งบวกกับว่าครบร้อยวัน

ผมก็เลยว่าร้อยวันของใครครับคุณย่า

ตอนนั้นผมก็พูดอะไรไม่ออกนะพี่แจ๊คผมได้แต่อึ้งแล้ว

คุณย่าเป็นคนที่ถือศิลป์เก่งมาก
ก็คงต้องเชื่อแหละฮะแล้วตอนนั้นผมก็บอก
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ คุณย่าครับ
เรื่องนี้มันเกี่ยวกับพ่อของเปิ้ลใช่ไหม อืม

จริงผมก็ได้ยินมาเหมือนกันนะคุณย่าว่าเปิ้ลเสียแล้ว

แต่เขาก็ถามผมว่าแล้วไปรู้มาได้ยังไง
ผมบอกว่า ก็วันนั้นที่ผมจะไปตามหาเปิ้ลเนี่ย
ไปที่บ้าน แล้วทีนี้ไปเจอพ่อของเปิ้ลอืม
แล้วพ่อของเปิ้ลก็พูดว่าร้ายใส่เปิ้ลนู่นนี่นั่น
แล้วก็บอกว่าไอ้เปิ้ลตายหาไปแล้ว
ผมก็รู้มาจากพ่อของเปิ้ลนี่แหละครับ

แสดงว่าที่ผมเจอนั้นใช่เปิ้ลไหม

ก็ประมาณสักเกือบเกือบสามเดือนได้ครับคุณย่า อืม

ก็ถ้านับในตอนที่ผมไปหา

ผมก็ไม่รู้จะจะไปยังไงต่อนะฮะ

เขาตกใจผมก็ถามคุณย่าว่า

เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่เปิ้ลสึกไป

ทะเลาะทะเลาะแล้วเปิ้ลก็ยอมตลอด

ทำไมถึงได้ เป็นไปมากขนาดนั้น อืมอืม

จนกระทั่งมีเหตุการณ์ใหญ่อยู่วันหนึ่ง
มีเหตุการณ์ใหญ่ที่เปิ้ลเนี่ย ได้ตอบโต้คุณพ่อ
เพราะด้วยความที่เปิ้ลก็อายุราวสิบสี่สิบห้าแล้ว
เขาก็จะยอมตลอดก็ไม่ได้ครับพี่แจ๊ค

แล้วก็ได้พ่อของเปิ้ลได้ด่าแม่ของเปิ้ลไปว่า

อยากจะเรียนแบบไหน

สุดท้ายวันนั้นพ่อของเปิ้ลได้ใช้มีด

ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันแค่นี้จริงหรือเปล่า

หลังจากที่ได้ฆ่าทั้งสองคนไปแล้ว อ่า

แล้วก็ผูกคอตายครับตรงนั้น

เท่ากับบ้านหลังนั้นร้างเหรอ?

มีน่าล่ะคุณลุงขับรถสำล้อ

คุณลุงสามล้อเขาก็ได้มาคุยกับผมว่า
วันนั้นเนรไปทำอะไรที่ทุ่งนาโล่ง

ผมก็นึกว่าเนรจะมาเข้าหมู่บ้าน
แต่อาจจะมาทำอะไรตรงนี้ก่อนแล้วเดินเข้า
แต่ด้วยความที่เนรโทรตามให้ผมมารับ

แล้วเณรจะมาลงตรงนี้ทำไม

เพื่อนคุณนิบเจอสี่เด้ง
เด้งแรกคือเจอพ่อก่อน

คุณพ่อฆ่าทั้งลูกแล้วก็ภรรยาของตัวเอง

แต่มาเจอคุณลุงขับรถสามล้อ

วันนั้นน่ะเนรไปทำอะไรที่ทุ่งนา

เหมือนที่ผมได้ไปบ้านของเปิ้ลเลย

ผมก็ได้เอกใจว่าแล้วทำไมไม่โดนจับ

เพราะว่าผมไปยังไปเจอพ่อของเปิ้ลอยู่เลย
พอคุณย่าได้เฉลยก็นี่แหละฮะ

ผมว่าเรื่องบางเรื่องที่มันเกิดขึ้นในครอบครัว

หรือมันอาจจะไม่ได้มีแค่นั้น

ทำไมคุณพ่อของเนรรูปหนึ่งอะ
จะต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขนาดนั้น
ถูกครับพี่แล้วยังอายุไม่เยอะมากนะฮะ

มันอาจจะมีสิ่งที่ผู้ใหญ่มองแล้วอาจจะไม่เข้าตา

หรือเรื่องของความคิดอาจจะไม่เยอะเท่าผู้ใหญ่

แต่นี่กลายเป็นว่าคุณพ่อเนี่ยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ

พยายามจะคุยกับคุณพ่อให้เพื่อให้คืนดีกับเปิ้ล

ก็เป็นไปได้ว่าอัฐิของเขาน่าจะอยู่ที่วัด

เขาลื้อแล้วก็ไถปลูกข้าวไปเลยฮะ โอ้โห

ก็เลยไปสร้างถิ่นฐานอยู่ที่นั่น
แต่บาปกรรมวงล้อแห่งกรรมเนี้ยมันจะ

ในส่วนตัวของคุณพ่อ
สิ่งที่ทำไปผมว่ามันก็มันก็เกินกว่าเหตุไปหน่อย
จริงแล้วอย่างที่บอกคือมันพูดคุยกันได้ไง
เพราะฉะนั้นเรื่องของสถาบันครอบครัวเนี่ย

บางอย่างเราไม่รู้ว่าละเอียดอ่อนแค่ไหน
เราอาจจะคิดว่าคงไม่มีอะไรเยอะ
แต่เราพูดออกไปคนที่ ได้ยินอาจจะอืม

โอ้โหฟังเรื่องนี้ตอนแรกเหมือนจะไม่มีอะไรนะ
คุณผู้ชมนะแต่แบบตอนจบเล่นเอา
เซอร์ไพรส์สี่ขยักด้วยกัน

ที่เพื่อนเล่าให้ฟัง

ขอบคุณนะคุณนิกนะคุณนิดนะขอบคุณครับ รับชมเรื่องราวผีโคตรดุกับ

เพลลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ